เนี่ยต้องฝากเตือนกันเรื่องของงู
มาอีกแล้วคุณผู้ชมคราวนี้นะเป็นงู
งูจงอางความยาวถึงสี่เมตร
มันบุกเข้ามาแล้วมันก็ต้องไปช่วยเหลือกันหน่อยแบบนี้แหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมตามเข้าไปในป่านะ
ตามเจ้าหน้าที่พี่กู้ภัยเขาไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรังศรีนะคะ
ก็เดินเข้าไปในป่าค่ะไปช่วยกันตามจับงู

งูตัวนี้มันตกลงไปในบ่อ เนี่ยค่ะหงายท้องอยู่อย่างเงี้ย โอ้ชาวบ้านบอกสงสารมันเหมือนกันไงตกอยู่ในบ่อร้าง โอ้โห นี่นี่นี่นี่

โดยเจ้าของร้านอาซานจักรยานก็คือนายเฉลิมชัย

เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะบอก
ขณะที่กำลังซ่อมรถจักรยาน
กับลูกค้าอยู่ ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงเหมือนคนลากกิ่งไม้ใหญ่ ใช่อย่างนั้นเลยคุณชนะ เออเอ้าทีนี้ยังไงต่อเขาก็เลยไปตามหาว่าต้นเสียงนั้นอยู่ไหน มัน โอ้โหเจ็บคอเลย
นะคุณชนะ เป็นงูจงอางสิ แต่งวดนี้เป็น โอ้โหดูอ้าปากอ่าขอบใจมากขอบใจมากอาย สบายตัวแล้ว สี่เมตรอะคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะ
ตัวยาวตัวใหญ่เลยล่ะนะ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันแล้วกันคุณผู้ชม